แต่ที่เราต้องดูกันอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของตู้ปันสุก
อันนี้เราทุกคนคุ้นชินกันอยู่แล้วเรื่องของตู้ปันสุกนะ
เราเล่ากันมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นแง่มุมต่างของตู้ปันสุก
ที่มีคนหยิบยื่นน้ำใจเอาของไปให้นะคะสุขใจทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับเลย
แต่มันก็มีไอเดียตู้ปันสุกในแต่ละจุดที่มันแตกต่างกันออกไป
จะพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ไปที่บ้านเลขที่เจ็ดสองสามหมู่สิบบ้านป่ายังผานะคะ
บ้านป่ายางผาแตกตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เป็นบ้านของนายบัณฑิตพันพลากรแล้วก็นายกริจจันแก้วเขาเป็นเพื่อนกันนะ
แล้วก็มากับพักพวกด้วยเขากำลังช่วยกันทำเนี่ยสิ่งที่คุณเห็นอยู่เนี่ย
มันเป็นถังน้ำมันค่ะถังน้ำมันขนาดประมาณสองร้อยลิตร
ถังใหญ่เลยแล้วช่วยกันตัดพาเชื่อมดัดแปลงถังน้ำมันเหล่านี้
ให้มันมีบานฝาเปิดปิดได้คุณเห็นไหม ให้ข้างในนั้นมันมีชั้นวางของได้ด้วยครับ โอ้
เพราะว่าสำหรับคนมีเหลือสิ่งของใช้ชีวิตประจำวัน
ถ้าคุณมีเหลือคุณสามารถเอาของไป ใส่ไว้ใน ถัง น้ำมันอันนี้ ได้หนึ่งถังใช้ เวลาอยู่ สองวันครั
นี่มันคืออีกหนึ่งรูปแบบไอเดียของตู้ปันสุกนั่นเอง
ผมขออนุญาตเรียกเป็นถังปันสุกดีกว่า
เออจะเรียกอะไรก็ได้หมดทุกอย่างเลยคุณเห็นไหมว่าจะมีแบบว่า
คนที่เขาพอจะมีกำลังก็เอาของเข้ามาเรียงวางไว้ในตู้นี้ได้
คือคนที่เขาอยากจะได้ของเขาก็จะมาเปิดตู้แล้วก็รับไปนะคะ
ก็คือเอาไว้แต่เพียงพอในสิ่งที่ต้องการก็แล้วกัน
อย่างที่ด้านหน้าตู้เขาติดไว้ว่าแบ่งปันกันนะคนละเล็กคนละน้อยนะ
ถ้าเกิดคุณไม่อิ่มวันหลังคุณค่อยมาเอาใหม่ก็ได้เหมือนกัน
งบประมาณที่ทำดีกว่าคุณมาดูว่างบประมาณไอ้เจ้าถังน้ำมันถังเนี้ยที่ทำไปเนี่ย
ก็ตกประมาณ สองพัน บาทต่อตู้นะคะ แล้วตอนนี้กลุ่มเนี้ยพี่ๆกลุ่มเนี้ย อ๋อ
เขาทำไว้ทั้งหมดสี่ตู้แล้วแล้วเขาก็เอาไปตั้งไว้บริเวณใต้สะพานลอยตรงข้ามกับตมจังหวัดเชียงรายด้วย หนึ่งจุด
เขตเทศบาลตะมนต์แม่สายแล้วก็ที่หน้าศูนย์สยามร่วมใจเหมืองแดงอีกด้วยหนึ่งจุดนะคะ
สำหรับชาวเชียงรายที่อยากแบ่งปันคุณสามารถนะถ้าคุณเห็นตู้แบบนี้ไม่ต้องตกใจ
นี่คือตู้ปันสุกแบ่งสุกเหมือนกันคุณสามารถเอาของมาเติมได้หมดเลยพี่เขายินดีนะคะ
ผมชอบไอเดียแบบนี้นะแล้วก็ ยังมีอีกหลายไอเดียถูกไหมน้องไอ ใบตอง ใช่ ถูกป่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยนะคะมันก็มีไอเดียของการแบ่งปันที่หลากหลายไอเดีย
ไปดูอีกหนึ่งไอเดียที่ก็น่าจะถูกใจหรือน่าจะ หลอนไม่รู้เหมือนกัน
คุณผู้ชมไปตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะว่าทำไมถึงต้องรู้สึกแบบนั้น
พาไปที่ร้านชนบุรีหีบทองค่ะ เดี๋ยวนะ หีบทอง
ค่ะ ชัดเลยชัดเจนเลย โอ้โหนี่มันชัดเลย นี่มันโลง
ถูกต้องมันคือหีบนี่แหละค่ะคุณโรงศพค่ะ
นี่อยู่ที่บริเวณสามแยกโบลิ่งนะคะอยู่เลขที่ หนึ่งห้าเก้าทับหนึ่งหมู่
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเป็นร้านของคุณจิรัตน์
เสรีเกษมสรรก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นน่ะที่นี่จำหน่ายโลงศพค่ะ ครับ
แต่คุณพี่เขาไอเดียดีนะคะคุณเขาผุดไอเดียด้วยการนำโลงศพมาทำตู้แบ่งปันตู้ปันสุขนี่แหละ อ๋อเหรอ
คือที่ร้านมีอยู่แล้วไงคุณก็อยากจะช่วยเหลือเพื่อนด้วยกันเพื่อนมนุษย์เนาะ
ด้วยการที่เอาเอาโรงศพที่ร้านมีขายเนี่ยมาดัดแปลงแต่มันไม่ได้ใช้ไงเข้าใจไหมมันทำได้
แต่เห็นแบบนี้แล้วเราคงจะเรียกว่าตู้ปันสุกไม่ได้เราควรจะเรียกว่าอะไรดี

แต่มันก็มีของดีๆอยู่ในนั้นนะคุณเจ้าของร้านเขาบอกว่าคือเขาเห็นมีการตั้งตู้ปันสุขปันน้ำใจกันไปทั่วจังหวัดชลบุรี
แต่บางคนเนี่ยก็เห็นแก่ตัวที่เราอ่านข่าวฟังข่าวกันไปเนี่ยเอารถมาแล้วถุงมาขนของไปหมดเลยแบบนี้ไม่เผื่อแพ้ให้กับคนอื่นก็มี
เขาก็เลยทำไอเดียนี้ขึ้นมาก็คือโลงปันสุกเผื่อว่าคนที่มาเอาไปเยอะจะได้รู้สึกว่าสำนึกขึ้นมาบ้างนะคะ
เป็นการปลูกจิตสำนึกในเรื่องของความพอเพียงด้วยเพราะทุกอย่างประชาชนต้องใช้หมดทั้งอาหารการกินรวมไปถึงโลงศพค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้นะคะเขาบอกแบบนี้นะคะฉะนั้นคุณควรจะเอาไปกินแค่พอ สมควรแล้วก็เผื่อแผ่ให้กับคนอื่นด้วยเยอะเลย
ตู้นี้พี่เขาสั่งทำขึ้นเป็นพิเศษนะคะไม่ใช่เป็นตู้ที่ขายทั่วไปอยู่ในโรงอยู่ในร้านแล้วก็หยิบมาทำนะ
เขาสั่งทำขึ้นมาพิเศษแต่แบบฉบับของร้านนี้จะได้มีไอเดียดีแบบว่าตั้งหน้าร้านสวยด้วย
คือเขาสั่งทำมาแล้วก็โรงปันสุกของพี่เขาเนี่ยจะตั้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะเพราะว่าไม่มีใครกล้าขโมยไปหรอกนะคะ
สำหรับผู้ใจบุญที่อยากจะร่วมบุญ คุณสามารถนำข้าวของหรืออาหารแห้งหรืออะไรก็ตามที่คุณพอจะมีกำลังเอามาใส่ไว้ในโลงปันสุขของคุณพี่นี้ได้นะคะ